เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
วันของแร็ดขอพื้นที่ให้แร็ดหนึ่งวันหน่อยค่ะ
วันอนุรักษ์แรดโลกนะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนของทุกปี
เพื่อตระหนักถึงความสำคัญเรื่องของปริมาณแรดที่ลดลงอย่างน่าเป็นห่วงนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญถือว่าเป็นการต่อต้านการล่าเอานอแรดไปขายอีกด้วย
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าปัจจุบันแรดเนี่ยกลายเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์มากๆเลยค่ะ
โดยเฉพาะสาเหตุหลักจากการตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นที่อยู่อาศัยของแรดนะคะ
แล้วก็อีกสาเหตุหลักหนึ่งที่สำคัญคือการล่าของมนุษย์ที่ต้องการนำนอแรดไปขายไปแปรรูปเป็นเครื่องประดับต่างๆ
หรือว่าบางคนมีความเชื่อแบบผิดๆคือการนำเอานอแรดไปปรุงยานะคะ
ตามความเชื่อของชาวจีนว่าสามารถรักษาโรคต่างๆหรือว่ารักษาโรคบางโรคได้
การลักลอบฆ่าแรดนะคะเพื่อเอานอไปขายในตลาดเนี่ยพบว่าตลาดส่วนใหญ่แล้วก็ตลาดค้าขายใหญ่ที่สุดในเอเชียจะอยู่ที่เวียดนามค่ะ
รวมไปถึงพบว่าแรดชวาตัวสุดท้ายของเวียดนามนั้นถูกพบว่าเป็นซากไปแล้วนะคะ

สำหรับในประเทศไทยนะคะมีการบันทึกไว้ว่าเคยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของแรดป่าสองชนิด
ได้แก่แรดชวาและก็แรดสุมาตราหรือว่ากระสู้นะคะ
แต่ว่าสัตว์ป่าทั้งสองชนิดนี้ได้ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วว่า
เป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วจากธรรมชาติในพื้นที่เมืองไทย
และก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะที่ทุกคนควรตระหนัก
แล้วก็ช่วยกันแก้ไขคือการค้าหน่อแรดอย่างผิดกฎหมาย
รวมไปถึงนะคะการที่มีการล่าแล้วก็ฆ่าอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าในแต่ละปีแร็ด หนึ่งพัน ตัวถูกฆ่าเอานอแร็ดไปขายค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมทางอาชญากรรมที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกนะคะ
แล้วก็มีมูลค่าประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีอีกด้วย
จากวิกฤตการณ์ใกล้สูญพันธุ์ของประชากรแรดค่ะ
ช่วยกันอนุรักษ์ประชากรแรดกันหน่อย
ช่วยกันต่อต้านค่านิยมที่จะมีการนำนอแรดไปทำเครื่องประดับ หรือว่าความเชื่อผิดๆต่างๆนะคะ
เพื่อไม่ให้สายพันธุ์แรดหมดไปจากโลกของเรา
อย่าลืมแรดแล้วก็อย่าลืมที่จะอนุรักษ์แรดไปด้วยกันด้วยนะคะ